คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
ได้เสนอให้วุฒิสภานั้นเข้ามาแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ
ในกรณีที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีแทนคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติค่ะ
พร้อมชูแผนปฏิรูปประเทศใน หก ข้อด้วยกันค่ะ
นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
กล่าวถึงแผนปฏิรูปที่คณะกรรมาธิการด้านการเมืองเสนอต่อสปทนะคะว่า
มีเป้าหมายใน หก ประเด็นค่ะ อาทิมีระบบการเมืองเหมาะสมกับสังคมไทย
การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรม มีมาตรการแก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างความปรองดองให้กับคนในชาติ
เพื่อป้องกันนายทุนครอบงำพักการเมือง
ขณะที่การเข้าสู่ตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี
ผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสอสอ
และผ่านมติของสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง
แต่หากนายกรัฐมนตรีไม่เป็นสอสอ
ต้องได้คะแนนเสียงข้างมากไม่น้อยกว่า สามในห้า ของจำนวนสสในสภานะคะ
ส่วนกรณีหากเกิดวิกฤตของประเทศไม่มีนายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่ง
หรือสภาผู้แทนรัศดรนั้นถูกยุบไป
เห็นควรให้วุฒิสภาเป็นองค์กรที่เข้ามาแก้ไขวิกฤตการเมืองของประเทศค่ะ
แต่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างองค์กรใหม่
อย่างคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือว่าคปปค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
และสร้างความปรองดองป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงซ้ำอีกค่ะ
โดยมีมาตรการไม่ให้เกิดขบวนการปลุกปั่นสร้างม็อบการเมือง
ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งของสังคมนะคะ
ขณะที่ความคืบหน้าการร่างรัฐธรรมนูลที่ประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
มีมติให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูลสั่งตัดสิทธิ์สสหรือสวลงสมัครรับเลือกตั้ง
หากมีการแปรยติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณให้เกิดผลประโยชน์ต่อตนเองนะคะ
โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยค่ะ